บางคนบอกว่าอย่าจ้องแรงสิแดดเขินจนเหงื่อแตกหมดละ
ก็คุณผู้ชมเรื่องของอากาศร้อน
แต่ทีนี้ค่ะเราจะมาดูเรื่องแรกของเราเนี่ย
คือมันเป็นวันไหลวันไหลเนี่ยต่อเนื่องมาจากสงกราน
ที่พอจะทำให้เราชุ่มฉ่ำตัวชุ่มฉ่ำหัวใจได้บ้างนะคะ
ทีนี้จะพาไปดูสงกรานที่เป็นวันไหลบางพระค่ะ
ถือว่าเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกเดี๋ยวจะบอกด้วยนะ
ว่าช่วงนี้เขามีจัดวันไหลที่ไหนยังไงบ้าง
เผื่อจะได้ตามไปเที่ยวกันด้วยนะคะ
แต่ว่าจะพาคุณผู้ชมไปดูช่วงบ่ายเมื่อวานก่อนค่ะ
ชาวตำบลบางพระจังหวัดชนบุรีเนี่ย
เขาก็ร่วมกันแห่องค์พญายมผ่านทางถนนสุขุมวิทย์
แล้วก็ตลาดบางพระก่อนที่จะนำไปที่ชายทะเลบางพระ
แล้วก็มีขบวนรถจากชุมชนต่างเนี่ยนะคะ

ขบวนแห่ยาวสองกิโลเมตร
แล้วก็มีประชาชนมาร่วมสาดน้ำอย่างสนุกสนาน
ฝนเมื่อวานนี้ฝนตกตลอดเหมือนกันนะคุณอรัชพร
ทีนี้พอช่วงบ่ายมาแล้วต่อมาเป็นช่วงเย็นค่ะ
ตอนเย็นก็มีการจัดพิธีบวงสวงสการะองค์พญายม
ประชาชนก็เอาอาหารคาวหวานต่างมาเส้นไหว้
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัว
ชาวบ้านได้สร้างองค์พญายม
ผู้เป็นใหญ่ในยมโลกขึ้นมาเพื่อเป็นการสะดอกเคราะห์

แล้วชาวบ้านเขาก็จะมาขอขมาลาโทษต่อองค์พญายม
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็จะนำองค์พญายมเนี่ย
ลอยออกทะเลให้ไกลจากฝั่งที่สุดช่วงค่ำหน่อย
พอแสงสุดท้ายลับขอบฟ้าปั๊บเนี่ย
เห็นองค์พญายมลอยลับไปในความมืด

นี่นี่เป็นบรรยากาศช่วงเย็นแล้วค่ะคุณผู้ชมกำลังจะเอาลอยแล้ว
ก็ถ้าเกิดว่าองค์พญายมลอยลับไปในความมืดเนี่ย
มันเป็นการแก้เคล็ดไงว่าองค์พญายมได้นำสิ่งที่มันเป็นสิ่งไม่ดี
เคาะร้ายสิ่งชั่วร้ายต่างทิ้งลงไปกับทะเลหมดเลย
ซึ่งประเพณีแห่องค์พญายมสงกรานบางพระเนี่ย
ถือว่าเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกนะคะ
จัดขึ้นทุกวันที่ สิบแปด เมษายนของทุกปี
อันนี้เนี่ยเป็นความเชื่อดั้งเดิมที่ชาวบางพระเนี่ย
สืบทอดต่อกันมาหลายชั่วคน
แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เราพูดถึงวันไหลต่อเนื่องใช่ไหม
จากบางพระเมื่อวานนี้ทั้งวันไหลนาเกลือด้วยไหลเกาะล้านด้วย
วันนี้ สิบเก้า เมษายนวันไหลพัทยา
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นไหลมาบตะพุธ
ต่อด้วยบอกคุณผู้ชมเลย สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด เป็นวันไหลพระประแดง

ส่วนใครที่คิดว่ายังไหลไม่สุดนะคะ
คุณผู้ชมเคยส่งมาบอกไว้ที่ตราด ยี่สิบหก เมษายนและสมุทรปราการ ยี่สิบเก้า